มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีมาร้องกับทีมข่าวว่าช่วยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้หน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามสิงหาคมแจ้งความเอาไว้แล้วแต่กลัวว่าจะไม่คืบหน้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเธอบอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านนะคะลวนลามเธอตอนที่เธอเมาแล้วหลับไป
ทีนี้ค่ะเธอไปแจ้งความเอาไว้แต่เธอกลัวว่าเรื่องมันจะไม่คืบ
ในมุมผู้ใหญ่บ้านวันนี้เขาก็ออกมาชี้แจงนะคะ
เขาบอกว่าโอ๊ยสิ่งที่เล่าไปนำเสนอข่าวไปมันเกินจริงให้ฟังในมุมเขาบ้าง
ตัวฝ่ายหญิงผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าสิบสามสิงหาคม
ถูกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอสนมจริงแล้วเป็นญาติกันด้วยมีศักดิ์เป็นอานะคะ
ชวนให้ไปดื่มเบียร์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งร้านนี้อยู่ตรงข้ามบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ตอนแรกพี่สาวเธอก็นั่งดื่มอยู่ด้วยกันแต่ว่าพี่เขยมารับพี่สาวกลับไปก่อน
ทีนี้ก็เหลือแค่เธอกับผู้ใหญ่บ้านสองคน ผู้ใหญ่บ้านชวนไปดื่มต่อที่บ้านญาติของผู้ใหญ่บ้านก็อยู่แถวๆนั้นไม่ไกลจากร้านอาหาร
ทีนี้ค่ะเธอเมาเธอบอกเธอเมามากอยู่ดีเธอหลับไปโดยไม่รู้สึกตัว
รู้สึกตัวตื่นก็คือตีสองนะคะ เธอบอกว่าโอ้โห ตามตัวเนี่ยเจ็บมากนี่ค่ะแผลบาดแผลตามตัวเนี่ยเจ็บมาก แล้วเสื้อผ้าของเธอ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านนอนเปลือยอยู่ข้าง เธอก็เลยรีบใส่เสื้อผ้านะคะ แต่ผู้ใหญ่บ้านพยายามจะลวน ครับ
แผลให้ดูนะเธอก็พยายามขัดขืนค่ะ
พยายามจะขอร้องดีด้วยว่าอย่าทำหนูเลยหนูเป็นหลานนะ
มีศักดิ์เป็นหลานนะเธอก็กลัวกลัวว่าจะถูกทำร้าย
เธอก็คิดไปโหกลัวว่าจะถูกฆ่าเลยไหมเนี่ยครับ
แต่เธอยืนยันว่าคือยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันนะคะ
แต่ถูกเนี่ยตามตัวเธอมีแผลเต็มไปหมดแล้วก็ถูกพยายามจะลวนลามจริง
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะเธอก็ร้องขอเธอก็ขัดขืน
ผู้ใหญ่บ้านยอมขับรถไปส่งเธอที่บ้าน แต่พอกลับไปถึงบ้าน
แล้วดูกระจกเธอบอกเนี่ยค่ะ ตามตัวเธอเนี่ยค่ะ
เป็นรอยแผลเต็มไปหมดเหมือนกับถูกกัดนะคุณภาคภูมิ
เป็นรอยกัด ทั้งตัวเลย โอ้เป็นทั้งตัวเลยนะ เออ
ที่แขนที่ไหล่ที่หน้าอกที่คอที่หลังเป็นรอยแบบนี้
คุณผู้ชมลองดูนะคะครับเธอบอกว่าสังเกตดูคือมันเหมือนรอยกัด

คือตื่นขึ้นมาคือมีแผลเต็มตัวแล้ว ผู้เสียหายคนนี้บอกว่า
เธอถูกส่งข้อความไปข่มขู่ด้วยนะคะบอกว่าอย่าไปแจ้งตำรวจนะ
ไม่งั้นจะเอาให้ตาย ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยอย่าไปแจ้งความนะ
เธอก็เลยให้ดูข้อความเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นหน้าจอ
เป็นข้อความที่ส่งไปข่มขู่เธอเธอบอกเธอกลัวมากนะคะ
อืมเธอไปปรึกษาพ่อ พ่อบอกว่าไม่ได้เรื่องแบบนี้ต้องแจ้งความ
ก็เลยไปแจ้งความที่สพสนม เธอบอกว่าสาเหตุที่ไปแจ้งความคือใจนึงเธอก็กลัวแหละค่ะ
แต่เธอกังวลว่ากลัวว่าผู้ก่อเหตุจะได้ใจแล้วไปก่อเหตุกับผู้หญิงคนอื่นอีกนะคะ
พอไปแจ้งความตำรวจก็ให้เธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แต่สิ่งที่เธอกังวลก็คือมันผ่านมาหลายวันแล้วอะค่ะแต่คดียังไม่คืบหน้า
แล้วผู้ใหญ่บ้านยังไปพูดทำให้เธอเสียหายด้วย
เธอก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อนะคะ ช่วงสายวันนี้ตำรวจ เรียกผู้เสียหาย
ให้ไปพบไปสอบปากคำเพิ่มเธอบอกว่าเธอยังกลัวอยู่เลย
กลัวเนี่ยตามที่ถูกขู่เนี่ยค่ะเธอก็ให้ข้อความให้ตำรวจดูนะคะ
แต่เธอบอกว่าพอเรื่องนี้ได้มาร้องเรียนผ่านสื่อ
ว่าคดีก็ค่อยมีความคืบหน้าตามลำดับอะค่ะ ครับ ค่ะ เพราะแกเป็นคนที่แบบ กระโตกโหกหากรู้สึกกลัว แล้วเขาก็ เขาก็บ่ยอมรับในสิ่งที่เขาเฮ็ดด้วยค่ะ แสดงว่าเขาก็
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านคนนี้ค่ะ
ไปพบตำรวจที่สพสนมนะคะผู้ใหญ่บ้านเขาปฏิเสธค่ะ
เขาปฏิเสธทุกอย่างเลยตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหา
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานให้มันแน่นหนานะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้บอกว่าฟังผมบ้าง
สื่อเนี่ยนำเสนอข่าวเกินจริงโจมตีเขาฝ่ายเดียว
เดี๋ยวจะไปสู้คดีในชั้นศาลเพื่อความถูกต้อง
ผมรู้ว่าจรรยาบรรณของท่าน แต่ท่านก็ ลงเกินความเป็นจริงเกินไป นี่ผมไม่ได้ระบุช่องไหนนะครับเมื่อเช้าผมดูทั้งหมดสามช่อง มันเกินความเป็นจริงแบบแทบรับไม่ได้ครับ ความเป็นจริงนะระหว่างเขากับผมเนี่ย เขาก็รู้ผมก็รู้ ขอให้คิดแค่นี้ครับ ผมก็เลย ต่อไปนี้ก็ต้องอยู่ที่ ศาลครับ
สู้กันอยู่ที่ศาล ต่างคนก็ต่างรู้ว่าใครผิดใครถูก
เขาก็รู้ผมก็รู้นะครับขอฝากด้วยนะครับ
นี่ค่ะ ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ ครับ

ผู้เสียหายเขาไปพบกับนายอำเภอสนมค่ะ
เพื่อให้สอบสวนข้อที่จริงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ในอำเภอบอกว่าเพิ่งรู้เรื่องช่วงค่ำเมื่อวาน
ก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริง
ถ้ามีความผิดจริงก็จะเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัด

แต่ตอนนี้คือยังไม่ถือว่ามีความผิด
ผลการสอบวินัยก็ยังไม่ออกมาทางตำรวจก็ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรแน่นหนาก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ยังต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอยู่ อืมผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ความจริงก็ผมก็รู้เขาก็รู้ก็รู้กันอยู่สองคนนี่แหละใช่ไหม

ก็เขารู้กันอยู่สองคนก็ไม่มีใครรู้มันเกิดอะไรขึ้น
จริงก็ต้องอยู่ที่หลักฐานนะคะ